แต่เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาะพีพี
เพราะมีไฟไหม้ร้านค้าได้รับความเสียหายกว่า ยี่สิบห้า คูหา
นักท่องเที่ยวช่วยกันยกถังน้ำตักน้ำคนละไม้ละมือ

เหตุการณ์นี้ภาครัฐเตรียมหามาตรการในการรับมือ
ไม่ให้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
ย่านการค้าย่านเศรษฐกิจนะฮะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงครับ
เข้าควบคุมสถานการณ์หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้

ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี

โดยในจุดเกิดเหตุมีผู้ประกอบการพร้อมด้วย
นักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวบ้านในพื้นที่
พยายามเลยฮะช่วยกันคนละไม้ละมือแล้วครับ
ในการไปดับไฟแต่ก็เป็นไปอย่างยากลำบากนะครับ

จึงทำให้ไฟลุกลามไปยังร้านค้าและก็ที่พักอาศัย
ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ยี่สิบห้า คูหา
และพบผู้ได้รับบาดเจ็บเก้าคนเป็นชาวต่างชาติแบบนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ส่งรักษาที่คลินิกเอกชนอีกสี่คน
ซึ่งทั้งหมดบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
และมีอาการหายใจไม่ออกเนื่องจากสำลักควันนะครับ
ต่อมาทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับ
อภินันเผือกผ่องได้ลงพื้นที่เกิดเหตุ
โดยให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุได้แน่ชัด
เนื่องจากเบื้องต้นทราบข้อมูลมาเพียงว่าต้นเพลิงมาจากโรงแรมขนาดเล็ก
หน้าซอยสลิงกี้ซึ่งมีถังแก๊สระเบิด
แต่ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
วันนี้จะลงพื้นที่กันนะครับดูสิคุณ
ทั้งนักท่องเที่ยวไทยทั้งชาวบ้านเจ้าของร้านค้าทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย

ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่บอกอีกนะครับว่า
เรื่องเร่งด่วนหลังจากนี้คือการหามาตรการรองรับ
เพราะพบว่าบนเกาะพีพีนะมีชุมชนและร้านค้าหนาแน่น
ติดกันเลยบนเกาะพีพีถ้าใครเคยไปนี่มันจะติดกันมากเลย
ใช่ครับแต่กลับไม่มีระบบดับเพลิงรองรับไว้เลย

และอีกอย่างคือเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเป็นพื้นที่เกาะด้วย

ตอนนี้ต้องหามาตรการโดยเฉพาะเรื่องของนี่แหละครับ
หัวดับเพลิงอะไรต่างเนี่ยนะฮะ ค่ะ